เป็นแฟนทีมปืนใหญ่ใจต้องนิ่งและใจต้องแข็งนะคะ
เพราะอันดับตารางในทีมของเราก็นิ่งเหลือเกินจริงค่ะ
เอ้ามีเซียนพระคนนึงเขาเป็นแฟนทีมอาร์เซนอลนะคะปืนใหญ่
ปรากฏว่านัดที่ทีมรักเขาแพ้แพ้ลิเวอร์พูลไปเนี่ย
เขาไปท้าทายกันเอาไว้ไงบอกว่าถ้าแพ้นะจะยอมแก้ผ้าวิ่งรอบเมืองเลยอะ
แล้วมันแพ้ไงคุณมันแพ้จริงพูดแล้วลูกผู้ชายไม่คืนคำ
แก้ผ้าจริงวิ่งจริง
โดนจับจริงค่ะ มันอนาจาร ให้ดู อนาจาร มันไม่ได้

มันก็ไม่ช่วย อืม ไม่ช่วยให้ให้ฟังเสียงเขาหน่อยอะ ถึงเวลาแล้วนะครับ

ที่คนจะยังแบบไม่เห็นนะเนาะ

เออไอตอนทำมันก็สนุกแต่ตอนโดนจับไม่สนุกหรอกนะคะ
เป็นคลิปการวิ่งแก้ผ้ารอบวงเวียนน้ำผู้ใจกลางเมืองหาดใหญ่สงขลา
ที่คุณโรสลินบอกผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอัฐกรอักนิมาตรวัยยี่สิบแปดปี
เขามีฉายาว่าเอ็มพระย่อยเป็นเจ้าของแผงพระและพ่อค้าหมวกออนไลน์
เขาขายของแปลกแบบคือแตกต่างกันดีเนาะขายหมวกและขายพระไปพร้อมกัน
เขามีคลิปท้าทายกับเพื่อนออกมาก่อนหน้านี้ว่า
ทีมรักปืนใหญ่อาร์เซนอลของเขาเนี่ยถ้าแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในศึกคาราบาลคัพ
วันพุธที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ถ้าแพ้จะยอมแก้ผ้าวิ่งรอบวงเวียน
ถึงเวลามันแพ้จริงค่ะอาเซนอลแพ้จุดโทษไปนะคะ
ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำทำตามสัญญา
คืนวันฮาโลวีนสามสิบเอ็ดตุลาคมวันปล่อยผีแต่เขาไปปล่อยของค่ะ
คลิปนี้ถูกแชร์ไปกว่าห้าหมื่นครั้งแน่นอน
เสียงชื่นชมก็มีเสียงกลด่าเยอะกว่าเยอะเลยค่ะ
คือวิ่งจบครบถ้วนตามสัญญาแล้วแต่แน่นอนเรื่องไม่จบหรอก
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะมันก็ไปเข้าตาตำรวจเข้า
ตำรวจเรียกเลยค่ะไปเลยโรงพักหาดใหญ่
ไปรับทราบข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันด้วยการเปลือยกายเดี๋ยวนี้

เปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทแล้วก็โดนปล่อยตัวไปนะคะ
พระย่อยยอมรับผิดแต่โดยดีเนี่ยยิ้มรับความผิดอะแล้วก็บอกว่า
ผมขอโทษจริงครับที่ทำให้ที่ทำให้เสียภาพลักษณ์ของเมืองหาดใหญ่
ผมขอโทษสังคมจริงครับทำไปเพราะความคึกขนอง

แก้ผ้าวิ่งรอบวงเวียนคนมันต้องอยากแชร์อยู่แล้ว

ใช่เขาบอกว่าต่อไปจะไม่ท้าทายแบบนี้อีก
คือจริงแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการท้าทายกันของแฟนบอลน่ะ

ส่วนใหญ่นะที่ปกติเลยอันดับแรกถ้าแพ้พนันกัน
หมดแก้ว พนันกันแบบผิดกฎหมายนั่นแหละพนันเหล้าพนันเงินใช่ไหม
แล้วก็ไว้หนวดไว้ผมโกนผมโกนหนวด
เขาบอกที่เขาเคยทำเนี่ยคือโกนคิ้วข้างเดียว

แพ้เยอะขนาดโกนหนวดครึ่งเดียวก็โกนไปแล้ว

เลิกท้าทายเถอะค่ะแล้วเราเราสนับสนุนทีมรักของเราด้วย

ถ้าเกิดแพ้จะเลี้ยงข้าวจบไปกินข้าวกัน

ได้ถ้าแพ้ไปวิ่งกับพี่ตูนหาเงิน

ใช่ไหมอันนี้ดีก็ฝากไป